ดูอุบัติเหตุนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
คุณผู้ชมดูดีๆนะคะกล้องหน้ารถบันทึกภาพนาทีรถกระบะตู้ทึบ
ขับมาทางตรงเสร็จแล้วเสียหลักพุ่งชนท้ายรถพ่วงจากนั้นไม่ได้หยุด
เขาพลิกตลบมาชนรถอะไรอีกลองดูค่ะ
เนี่ยพี่ก๊อฟดูสิคะ คือแบบโอ้โหแล้วมันชนซ้ำรวมเบ็ดเสร็จสามคันด้วยกัน
แล้วรถพ่วงคันที่อยู่ด้านหน้าขับไปเลยนะ ก็ไปเลยนะ
ไปเลยค่ะโดนชนท้ายนี่คือกล้องหน้ารถนะคะที่บันทึกภาพนาทีเกิดเหตุไปได้อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมดูลูกศรสีแดง นั่นคือรถกระบะตู้ทึบเขาวิ่งนี่ค่ะชนแล้วก็ พลิกตลบมา
แล้วก็เบี่ยงมาทางเลนซ้ายชนกับรถเก๋งเจ้าของกล้องหน้ารถอีกครั้ง
และนี่คือสภาพความเสียหายนะคะของรถกระบะตู้ทึบค่ะที่พลิกคว่ำแล้วก็หมุนตลบอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งเฉียวชนกับรถเก๋ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้
มิถุนายนค่ะบนถนนสุขุมวิทนะคะช่วงขาเข้าในพื้นที่ตำบลคลองตำรุเมืองชลบุรี
ทีนี้ที่เกิดเหตุค่ะหลังจากกู้ภัยแล้วก็ตำรวจรุดไปตรวจสอบ
ก็พบรถกระบะตู้ทึบสีขาวอยู่ในสภาพนอนตะแคงแบบนี้แหละค่ะ
ด้านขวาก็มีรอยเฉียวชนยับเยินนะคะห่างไปอีกเล็กน้อย
มีรถเก๋งสีดำเจ้าของกล้องหน้ารถเมื่อสักครู่สภาพก็เสียหายไม่ต่างกันเลย
ฝั่งซ้ายของเขาก็มีร่องรอยเฉียวชนได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนนี้คือเจ้าของกล้องหน้ารถแล้วก็เป็นคนขับรถเก๋งนางสาวธนาพันธ์เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถมาตามหลังกระบะตู้ทึบอยู่ดีๆแต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าโอ้โหกระบะตู้ทึบมันพุ่งชนท้ายรถพ่วง
แล้วกระบะมันพลิกแล้วก็มาชนรถตัวเองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะคะ
หักหลบไม่ทันแล้วเพราะว่าฝั่งขวามือก็เป็นเหมือนกับแท่งแบรีเออร์ปูนเกาะกลางถนนนะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งของคนขับรถกระบะตู้ทึบต้นเรื่องที่เกิดเหตุ
นายธารากรเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนนั้นนะผมขับรถมาอยู่ดี
แต่ปรากฏว่ารถพ่วงคันด้านหน้ามันเบรกกระทันหันผมเบรกไม่ทันครับพี่

ส่วนตัวรถพ่วงหลังจากโดนชนท้ายเสร็จก็ไม่ได้จอด

อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานอื่นเพิ่มเติม

แล้วก็อยู่ระหว่างการตามตัวคนขับรถพ่วงมาสอบสวน

เพราะดีไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายนะคะ